อันนี้เป็นกรณีที่ซื้อลอตเตอรี่

พอถูกรางวัลไปทวงคืนลูกพี่ลูกน้องบอกว่า

เป็นกรณีลอตเตอรี่งวดวันที่๑๖

คือนายอานนท์เขาซื้อลอตเตอรี่มา

ดื่มเหล้ากันกับลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่า
นายสุธิพงศ์แล้วก็บอก

นายสุธิพงศ์ก็บอกโอ๊ยไม่เชื่อหรอก

เพื่อความเชื่อมั่นฝากไว้เลยสามใบ

สุดท้ายแล้วไอ้เจ้าสามใบนี่มันถูกรางวัลไง

แต่ถูกทั้งหมดเลยใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ล้านนะคะสี่หนึ่งสามสี่เก้าสี่ครับ
อีกใบหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยก็คือสิบสองล้านกับอีกสองพันได้
สองพันบาท สิบสองล้านสองพันบาท เออเนี่ยค่ะ สุดท้ายพอถูกรางวัลอานนท์ไปทวงถามกับสุทธิพงศ์
สุธิพงศ์บอกว่าคืนไปแล้ว ค่ะ สุธิพงศ์คือชายเสื้อดำคนนี้ใช่
คืนไปแล้วหายไปแล้ว ก็เลยอ้าวตกลงยังไงเนี่ยค่ะ ครับ อืม
นายอานนท์นันอุมาลีนะคะเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะคะ
นายสุธิพงศ์จันทมาศเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายอานนท์
เป็นคนที่นายอานนท์บอกว่าฝากลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเอาไว้ค่ะ
คือตัวนายอานนท์เองบอกว่าก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ผ่านไปเจ็ดเดือนแล้วมันยังไม่มีความคืบหน้า
ว่าทางตำรวจบอกว่าตอนแจ้งความเอาไว้ตอนแรกเป็นตำรวจอีกชุดหนึ่ง
ตอนนี้เปลี่ยนชุดทำงานแล้วก็เลยต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
นายอานนท์บอกว่าฟังข้อมูลจากนายสุธิพงศ์ลูกพี่ลูกน้องคนนี้
เวลานักข่าวไปถามครั้งนึงพูดอย่างหนึ่ง
อีกครั้งนึงพูดอีกแบบนึงพูดไม่ตรงกันสักที
แล้วก็สังเกตว่านายสุธิพงศ์เนี่ยเหมือนมีเงินใช้เยอะผิดปกติ

ยืนยันว่าที่ออกมาเดินหน้าตามเรื่องนี้
แล้วก็มาให้ข่าวกับนักข่าวเนี่ยไม่ได้จะสร้างกระแสอะไรนะ
คือแค่อยากจะรู้ความจริงว่าใครเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน

พอผมนึกขึ้นได้ผมมั่นใจแล้วว่าอยู่กับเขาแน่นอน
ผมไปถามเขาไปขอดูกระเป๋าสตังค์เขาครั้งแรก

เขาบอกว่า ถ้ากระเป๋าตังค์ถ้าลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าตังค์เขาจริงอะ
เขาใช้อยู่ทุกวันเขาต้องเห็นแล้ว
แต่ผมขอเขาดูเขาก็ไม่ให้ดูเขาก็เดินวนไปหาตรงนั้นตรงนี้
แต่ผมก็แต่ผมก็ไม่เชื่อ
วันหลังผมเข้าไปอีกขอดูกระเป๋าสตางค
เขาบอกว่านั่นไงกระเป๋าสตางค์ก็วางอยู่หลังตู้เย็นไปดูสิ
ก็ไม่มีอะไรผมก็ไปเปิดดูก็ไม่มีอะไร
ก็มาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เอาบันทึกประจำวันเนี่ย
มาให้เขาดูเขาก็เขาก็ดูเขาบอกว่า
ผมไม่รู้ไม่เห็นหรอกเห็นแต่พี่น่ะแย่งกันกับไอ้นายออยอยู่
ผมก็เลยมั่นใจทันทีเลยว่าเนี่ยความคิดผมถูกต้องแล้ว
จนเรียบเรียงเหตุการณ์ทุกอย่าง แล้วผมก็พยายาม ส่งข้อความ
ทั้งที่รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนเก็บไว้ผมก็ส่งข้อความไปหาเขา
ส่งข้อความไปหาเขาตลอดว่า ลองหาดูตามที่นอนตามตู้ตามอะไร
เพราะเพราะผมกลัวน้องเขาจะอายผมอะว่าว่าผมเอ่อ
เขาแอบเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลย
ก็ส่งไปเรื่อยเขาก็ไม่ไอ้นี่สักทีคือส่งไปเขาก็ตอบมาบอก
ไม่ไม่เห็นไม่เจอหาดูแล้วไม่เจอเออแล้วเขาก็เพิกเฉย
ถ้าถ้าเขาถ้าถ้าเป็นผมผมทำหายนะ ถ้าเป็นผมผมทำหาย
ผมจะกระตือรือล้นหาแล้วก็พยายามหาเหตุผล๑๐๘
เพื่อมายืนยันมาบอกกับผมเนี่ยว่ามันหายอย่างนั้นอย่างนี้
แต่อันนี้เขาไม่พูดเลย ประมาณกุมภานะน้อง
น้องเขามั่นกันกับแฟนเขา มั่นสองอาทิตย์สองอาทิตย์ถัดมาแต่งเลย
แต่งก็เยอะด้วยหลักแสน รวมทรัพย์สินก็ประมาณสามแสนกว่า
ซึ่งทางเขาทางแฟนเขาก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมาก
ไม่มีเขาว่าจะได้แต่งงานเลย แล้วเขาเอาเงินจุดเนี้ยมาจากไหน
เคยถามญาติเขาไหมคะเราเคยสอบถามไหมว่าว่ามันแสบที่ไหน ไม่ครับไม่

ก็ทางญาติญาติเขาบางคนก็มีฐานะขึ้นมาหลายๆคนครับ
ก็เป็นที่สงสัยเฉยแต่แต่ผมยังไม่มั่นใจว่าแหล่งเงินเข้ามาจากไหน
ก็รอพิสูจน์จากกองสลากก็อยากพิสูจน์ความจริงให้ทุกคน ได้รู้ครับ
ว่าผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาเกาะกระแสผมไม่ได้อยากดัง
ผมก็มีการมีงานทำที่ดีมีโบนัสมีอะไรทุกอย่าง
ผมไม่มีเหตุผลที่จะมาทำแบบนี้จนได้ตกงานจนไม่มีงานทำอย่างนี้ครับ

แต่ก็ข้อมูลไม่ตรงกันจริงนะ
เมื่อวานนายสุธิพงศ์ที่ถูกกล่าวหานี่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเรา
ก็คล้ายกันแต่ไม่ตรงกันทั้งหมด
บอกว่าวันหลังวันหวยออกเนี่ยอานนท์เนี่ยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย
อยู่ระยองด้วยกันเนี่ยโทรมาถามว่าถูกไม่ถูกก็ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ถูก
อานนท์ก็บอกเองว่าไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ ผ่านไปสองสามงวดอ้าว มาทวงเงินมาทวงหวย
สุธิพงศ์บอกว่าคืนลอตเตอรี่ไปแล้วแล้วนายอานนท์ก็บอกว่าวางเอาไว้หลังตู้เย็น
วันนั้นไป เล่นน้ำทะเลกันอะไรกันแล้วก็เหมือนกับหยิบลอตเตอรี่มา ไปเล่นน้ำทะเล
เขาก็วางไว้หลังตู้เย็นแล้วเขาก็เข้าห้องเขาไปแล้วที่เหลือเขาไปอะไรกันต่อก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ทีนี้เนี่ยข้อมูลมันก็ไม่ตรงกันแต่อานนท์เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพปลวกแดง
จังหวัดระยองนะคะทนายความก็เลยบอกว่าคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกคดีนี้
มันไม่ได้แย่งสิทธิ์ลอตเตอรี่ไม่เหมือนกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรีไง
ครูปรีชากับหมวดจรูน ไม่ได้แย่งสิทธิ์กันอันนี้คือแค่อยากรู้ว่า
งวดนั้นเนี่ยใครเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล ถ้าเกิดถ้าเกิดเออ อ๋อ
แต่มันต้องมีคนไปขึ้นเงินรางวัลไง คือที่กาญจนบุรีเนี่ยอย่างครูปรีชาเนี่ย
เขาฟ้องแย่งสิทธิ์ชัดเพราะเขารู้ว่าหมวดจรูนเอาไปขึ้นเงิน อันนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเอาไปขึ้นเงินหรือเปล่า
ก็อยากจะทวงถามไปที่กองสลากว่าใครเอาไปขึ้นเงินถ้ามีคนไปขึ้นเงินจริงก็อยากจะให้ตรวจสอบแล้วก็เอาลอตเตอรี่ไปตรวจดีเอนเอดูได้ไหม
มีลายนิ้วมือของอานนท์หรือเปล่าเนี่ยค่ะฟังเสียงทนายความดูค่ะ
วันนี้เราขออนุญาตเปิดเผยข้อมูลกับไทยรัฐทีวีเป็นช่วงแรกว่า ผู้เสียหายจำเลขชุดได้ ว่าเป็นชุดที่สามสิบเอ็ดกับสามสิบสามเพราะฉะนั้นสโคปเราจะแคบมาก
แล้วก็เราจะทราบเส้นทางการเงินของหมายเลขชุดสามเอ็ดกับสามสามแน่นอน
มันสั้นลงแคบลงมากเลย

ยืนยันว่า มีการรับกันว่าน้องเขาเป็นเจ้าของไม่มีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์
เมื่อไม่มีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์ มันก็ออกไปสองทางคือทางที่หนึ่งหวยสามสิบเอ็ดกับสามสิบสามไม่มีคนไปขึ้น
อันนั้นเราฟ้องกองสลากเลย ถูกไหมเป็นคดีแพ่งเพราะเราเป็นเจ้าของ
แต่ถ้าไปขึ้น ขึ้นทั้งคู่ ง่าย แต่ถ้าขึ้นคนละคนละอันทีนี้เส้นทางการเงินมันก็
ถ้าคนละฉบับคนขึ้นคนละฉบับนี่นอมินีแน่นอน
ถูกไหมฮะเส้นทางการเงินมันก็จะไปอย่างแต่ถ้าขึ้นคู่เลยเนี่ยเส้นทางการเงินมันก็จะไปอย่าง
แล้ววันนั้นเราก็ช่วงบ่ายเราก็ไปกองปราบต่อ
กองปราบเขาก็จะมี กองกำกับการสองซึ่งเป็นดูแลภาคสองทั้งหมดนะ
ทางตำรวจเขาก็สอบเราอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
เขาก็ตัดสินใจ ลง เป็นการแจ้งความดำเนินคดีมอบคดีให้กับพนักงานสอบสวน
คือถ้าฟังจากทนายความมันเป็นอย่างนี้ครับคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
ก็คือทนายความบอกว่าไอ้หวยเจ้าปัญหาสองใบสิบสองล้านเนี่ย
คู่กรณีคือสุธิพงศ์กับอานนท์เนี่ยไม่มีใครปฏิเสธว่าอานนท์เป็นเจ้าของ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเอาไปขึ้นเงิน
ใช่ค่ะ เพราะอานนท์เขาบอกว่าเขาฝากสุธิพงศ์ไว้ สุธิพงศ์บอกว่าคืนไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าไปตรวจพบที่กองสลากว่ามีคนเอาไปขึ้นเงินตรงนี้มันตรวจสอบได้ว่า
เป็นนอมินีหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไม่ได้ชื่อสุธิพงศ์ที่ว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วเป็นชื่ออะไรไม่รู้ไปขึ้นเงินเนี่ย
เบิกเงินแล้วแล้ว เงินไปไหนเงินไปเข้ากระเป๋าสุธิพงศ์หรือเปล่า เงินไปไหน ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนเดียวไปขึ้นสองใบหรือว่าแยกคนไปขึ้นก็แล้วแต่
แต่จะไม่มีปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์เพราะทนายความบอกว่า
แม้แต่ผู้ถูกกล่าวหาเขาก็รู้ว่าอานนท์ซื้อมา
ใช่ไม่ได้เป็นการแย่งกรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่ค่ะ
มันต่างจากที่เราเล่าข่าวไปในคดีอื่น
แต่ว่าคุณอานนท์เนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเรื่องภาพถ่ายอะไรพวกนี้ไง

ส่วนกรณีถ้าไปตรวจที่กองสลากแล้วพบว่า

ก็จะไปฟ้องคดีแพ่งกับกองสลากเหรอ

ฟ้องลักษณะว่าซื้อหวยมาแล้วหวยหายอย่างนี้หรอ
จะมีหลักฐานขนาดไหนที่จะไปฟ้องแพ่งได้ไงฮะ
แต่ถึงแม้ว่ากองสลากบอกใครไปขึ้นเงินแล้วเนี่ย

ตรวจได้ไหมตั้งแต่ปีที่แล้วนะ

ลายนิ้วมือดีเอนเอมันจะยังสามารถตรวจได้หรือเปล่า

เขายังเก็บไว้เป็นหลักฐานไว้กี่เดือนกี่ปีเราก็ไม่รู้ใช่ไหม

ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะทางทนายความแล้วก็ตัวคุณอานนท์นะคะ
จะไปพบกับตำรวจสพปลวกแดงระยองเก้าโมงเช้านะคะ
ก็จะประสานในการส่งหนังสือไปที่กองสลากแหละให้ติดตามเรื่องนี้นะคะ